รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
สามารถรับชมได้ทุกวัย
ฮัลโหลฮัลโหล มาแล้วจ้า

ฉลองยอดขายรายได้ถล่มทลาย
แต่ว่ารายจ่ายถล่มกว่า
ไม่เจอนานเลยพี่อ้อยใจเลยอีสาน เจ๊

ไม่รู้ว่าไหนปากเจ๊ไหนปากครก
โอ้โห เจ๊ทำอะไรอะ

แม้ถามมาได้ใสก็เห็นอยู่ว่ามีโคกกับสาก

จะฉลองยอดขายก็เลยจะตำส้มตำโชว์

เจ๊เป็นแชมป์ตำส้มตำลีลามาก่อน

เจ๊ตำส้มตำยังไงเจ๊

มันก็เรียกตำมะละกอเนี่ยตำส้มตำทำไงพี่เบิร์ด

ก็ส้มตำเขาต้องใส่กับมะละกออยู่แล้ว

ได้ได้แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง

เจ๊ระวังพลาดโอ้โห

โน อ๋อ

เจ๊เจ๊ เจ๊จะมาตามให้เสียเวลาเพื่อ อะไร เออ
เจ๊ก็อยากแสดงทักษะในความสามารถที่เจ๊มี
น้ำปงน้ำปลามะนงมะนาวก็มีมันน่ากินที่ไหน
เออไม่ได้ใส่อะไรเลยเจ๊ เออ

โอ้โห ใครจะเป็นของเจ๊อะ

ไม่เอาอะเจ๊ส้มตำอย่างเดียวอะ
มันไม่อร่อยหรอกมันไม่มีอย่างอื่นปนเลย
เออถ้ามีไก่มีอะไรนู่นนี่นั่นดิ ก็เจ๊ก็

โอ้โหพี่เจนี่กินไข่ข้าวไม่ใจคอ
ข้าวเหนียวนี่ก็เพิ่งซื้อพันธุ์มาปลูกยังเป็นต้นกล้าอยู่เลย

ถ้าทำแล้วทุกคนไม่แฮปปี้กินไม่ได้

เฮ้ย ที่ไหนเจ๊ ที่ไหนกัน อืม
ถ้าอยากกินไก่ทอดที่รสชาติอร่อยต้องร้านนี้

บอกได้เลยว่านอกจากไก่ทอดเขาอร่อยเลิศรสแล้วนะ
เขายังมีเมนูอื่นๆอีกมากมาย
สั่งได้ไม่อั้นแต่มีข้อแม้อยู่ข้อหนึ่ง

ต้องเลือกที่เมนูที่มันถูกที่สุด

ครับผม ไอ้นี่ก็คุยเงินเดือนแล้วเกิน
ตกลงจะไปกินไหม อยากกินเจ๊

แต่ว่าไก่ทอดเดชาเมนูไหนถูกที่สุดพี่บอล?
แล้วตกลงเมนูร้านไก่ทอดเดชา

ว่าเมนูอาหารจากร้านไก่ทอดเดชา

เมนูไหนราคาถูกที่สุด

ท่านผู้ชมที่รู้คำตอบ

แล้วกดติดตามเพจแกงป่วนด้วนราคา

แล้วพิมพ์คำตอบลงในคอมเมนต์

ก็รอลุ้นกิฟต์วอเชอร์มูลค่าห้าร้อยบาท
มีเวลาร่วมสนุกถึงเที่ยงคืน
ของวันที่เทปนี้ออกอากาศ
ทางไทยรัฐทีวีเท่านั้น

เงินรางวัลก็ไม่ต้องแบ่งใคร

คุณนับตัง
อาจารย์ไหมที่ที่ได้กล้าม

ตุ้มตุ้มตุ้มตุ้ม ติด
เฮ้ยเอาไปเอาเอา เอาจริงๆอาจารย์

ปุ๊บ

วิดพื้นมือเดียวครับ ตลกนะตลกนะ

ชนิดเติมฮะ
แพ็คหนึ่งนะฮะมีอยู่สองถุงราคาไม่แพง

กลิ่นสะอาดยามเช้านะฮะชนิดขวด

ราคาถูกที่สุด อันนี้
อีกแล้ว เขาไปเล่นข้างในไป อันนี้ถูกสุด ยังไม่เคยเล่นเคยซื้อไหมของพวกนี้อันนี้แพ็คสองอันนั้นถุงหนึ่งอัน
แบบมีขวดสองอันนี้ชนิดเติมอันนู้นแบบ

มองนะ อันนี้สองถุง มันต้องแพงกว่าถุงเดียว ถ้าเป็นแบบขวด แต่หนู อ่า
ใจอันนี้แล้วกัน เพราะว่า อันเนี้ยที่เลือกเลือกจากสีเสื้อพี่เป็กกี้ ใช่ โอเค เฮ้ยจริงปะเนี่ย เฮ้ยถ้าพี่ยิ้มเราก็ต้องเลือกอันนี้แหละ เอาสีเสื้อมาเลือกด้วยเหรอ ช่วงนี้ต้องพึ่งไสยศาสตร์แล้วล่ะ โอเคงั้นพี่เป๊กจะ
ชนิดเติมที่นับตังค์ไม่ได้เลือก

ถูกกว่าเฮ้ยอาจจะถูกกว่าดิ ถูกกว่าถูกกว่า เร็วถูกกว่าถูกกว่าถูกกว่าห้าสิบเจ็ด

จะต้องแพงกว่าห้าสิบเจ็ดบาท
อันนี้ไม่ใช่ชนิดเติมด้วยนะมีสิทธิ์นะเนี่ย
มีสิทธิ์นะเนี่ยทำเป็นเล่น มีสิทธิ์แพงกว่า

เพราะฉะนั้นราคาอยู่ที่

เก่งมากเลือกตามสีเสื้อพี่เป๊กกี้
ข้อที่สี่มาแล้วค่ะตอนนี้นับตังค์สะสมไปแล้วค่ะ
พัน บาท เอาละยูข้อต่อไปจำนวนเงินเพิ่มขึ้นเป็น สองหมื่นห้าพัน บาท
ตั้งสติให้ดีค่ะจะได้มีสตางค์นะคะ
ถามเลยของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด
และของที่จะมาให้เลือกมาค่ะ
นี่คือถั่ว พิสตาชิโออบเกลือนะฮะสามสิบห้า
กรัมครับราคา ไม่แพงนะคุณผู้ชม ค่ะ
อันนี้ก็ถั่วมะม่วงหิมพานต์ อะไรกันพูดอย่างนี้เฉยๆไม่ได้ ต้องพูดแบบ
โอ้นิ่มน้องนี่ถั่วมะม่วงหิมพานต์เอิงอะ
น้ำซ้ำอบเกลือ อร่อยที่สุด
ปริมาณ สามสิบห้า กรัม
มะม่วงอร่อย ต้องยี่ห้ออะไรบอกอ่าน้ำตาล
อกหน่อยได้ไหม

ของผมมิกนัทครับผม สามสิบ กรัมนะฮะ
ราคาถูกมากเป็นถั่วแบบชนิดรวม
มนะฮะอือฮึ ครับ

กี้ของน้าถูกไหม อันนี้ พี่นับตังค์พี่บอกนับ

ถ้านับตังค์ผ่านข้อนี้ไปได้เหลืออีกสามข้อ

ถั่วทั้งสามชนิดนี้
ชนิดไหนฮะ อะฮัมอะอะอะอะอะมัมมะอะอะละมะ

มอมละอมงังงัง
นังมาลักตันตะ เลยห้ามเหรอ ชอบฟังหายากแนวเนี้ย
อันไหนถูกสุดละฮะ

และนี่ก็คือคำถามข้อที่ห้าของคุณนับตังค์
เรียกได้ว่าแจ็คพอร์ตใกล้เข้ามาทุกทีแล้ว
คุณนับตังค์จะตอบได้หรือไม่